แต่เมียไปมีแฟนใหม่ก็เลยหึงหวง

นางสาวอุบลชัยสงฆ์อายุสี่สิบเจ็ดปี

ในซอยข้างลานมันไทยพิพัฒน์

ที่ตะบนศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบนลมภู

แล้วก็เป็นรั้วลานมันด้วย

ไปพบศพซึ่งฝั่งปออ้อยนั้น

แล้วก็จอดอยู่ซุกในป่าอ้อยนะแล้วก็มีมีดปลายแหลม
เปื้อนเลือดตกอยู่คาดว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วก็โยนทิ้งไป
แล้วก็ไปเจอแผ่นป้ายทะเบียนกไก่คควายห้าสี่หกศูนย์
อุตรดิษฐ์ซึ่งตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งคาดว่าเป็นรถของคนร้ายสืบไปสืบมารถคันนี้เป็นรถเก่งนิสันสีบรอนครับ
มีนายคำตันลาดบัวศรีแล้วคนขับนั่นคือสามีเก่าของผู้ตายด้วยครับ
ตำรวจก็เลยไปตามหาที่บ้านที่ขอนแก่นนะซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไป
สักประมาณเจ็ดกิโลครับนะฮะพบรถจอดอยู่ที่บ้านจริงจริง
ไปตรวจสอบมีร่องรอยเฉียวชนด้วยนะครับนายคำตันนั้นหลบหนีไปแล้ว
ไม่เจอตัวครับแล้วก็ลูกของผู้ตายเองแล้วก็เป็นลูกของนายคำตันนี่แหละ
บอกว่าพ่อเนี่ยขับรถคันนี้มาหาที่บ้านนะตัวเองบอกว่าพ่อแล้วแม่
แม่ไม่อยู่นะพ่อก็ขับรถออกไปส่วนผู้ตายเนี่ยคืนก่อนเกิดเหตุ
ก็ไปนอนค้างบ้านบ้านของน้องสาวอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ขี่รถออกมา
สักประมาณตอนตีห้ากระทั่งเช้าเมื่อวานเนี่ยมีคนไปเจอว่าเสียชีวิต
อยู่ที่ข้างข้างป่าอ้อยอันนี้นะครับตำรวจก็ตั้งประเด็นการสังหารโหดนี้ว่า
น่าจะเกิดจากความหึงหวงเพราะว่านายคำตันเนี่ยสามีเนี่ยนะฮะ
ทางกันกับผู้ตายสักหนึ่งปีแล้วก็ไปรับจ้างขับรถที่สระบุรี
ส่วนผู้ตายเองก็ไปมีสามีใหม่คาดว่านายคำตันนั้นไปที่บ้านแล้วไม่เจอ
ก็ขับรถออกตามหาจนกระทั่งระหว่างทางไปเจอผู้ตาย
อาจจะมีการพูดคุยกันตกลงกันไม่ได้นะแล้วผู้ตายก็พยายามขับรถออกไป
แต่ว่านายคำตันนั้นขับรถไล่พุ่งชนผู้ตายจนตกจากรถแล้วก็ลงไปใช้มีดแทงจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตามจับกลุ่มตัวมาก่อเหตุอยู่ครับ